ก็จากโควิดก็ทำให้เด็กต้องเรียนออนไลน์
เขามีการวิเคราะห์ว่าเด็กที่เรียนออนไลน์เนี่ย

แล้วก็มีปัญหาต่อศักยภาพเด็กที่ถดถอยลงด้วยนะครับ

การเตรียมจะฉีดวัคซีนให้กับเด็กแล้ว

ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย

สวัสดีครับคุณบุ๊คฮะคุณน้ำแข็งครับ

ท่านผู้ชมพ่อแม่ผู้ปกครอง
เชียร์กันมาเยอะเลยครับที่จะให้
รัฐบาลหยิบเอาเรื่องปัญหาการเรียนออนไลน์

เพราะว่าถ้าโควิดยังระบาดอีกนาน
ไม่รู้ว่าโรงเรียนจะเปิดสอนปกติได้อีกนานแค่ไหน
วันนี้มีข้อเสนอมาเป็นหัวข่าว
โอ้มาแนวแนวนี้เลยครับ

สั่งหยุดเรียนออนไลน์

เปิดช่องให้โรงเรียนบูรณาการวิธีสอนเอง
แล้วก็บอกว่าเผยพื้นที่ยี่สิบเก้าจังหวัดที่สีแดงเข้ม

ไม่มีสมาร์ทโฟนเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์

คนที่ออกมาจี้เรื่องนี้คือ
ท่านอาจารย์สมพงศ์จิตระดับ

แล้วเป็นนักวิชาการด้านการศึกษา
ที่กล้าแสดงความคิดเห็นตรงไปตรงมา
ต่อเรื่องวงการศึกษาไทยมายาวนานแล้วครับ
ผมเคยสัมภาษณ์อาจารย์สมพงศ์เนี่ย

คุยเรื่องการศึกษามาแล้วหลายครั้ง

ท่านบอกว่าถ้าเรายังบริหารการศึกษาของชาติอยู่แบบนี้
เราจะเดินไปสู่ความล้มเหลวทางการศึกษา
แล้วก็ชี้ให้ดูว่าเห็นไหมเนี่ยในอาเซียนสิบประเทศเนี่ย
เขาจัดอันดับเรื่องคุณภาพมาตรฐานการศึกษา
อันดับของเรายิ่งไหลลงไปอยู่อันดับท้ายไปเรื่อย
อาจารย์สมพงศ์เคยเป็นเจ้าของวลีที่บอกว่าตอนนี้
ถ้าปล่อยไว้เป็นอย่างนี้เราจองที่โหลไว้ได้เลยนี่
ทีนี้เรื่องที่อาจารย์สมพงศ์เสนอ
เรื่องการเรียนออนไลน์ที่ทำกันอยู่ แล้วเป็นผลให้เด็กเครียดเนี่ย
เพราะว่าเรียนมากอยู่หน้าจอทั้งวันครูก็ให้การบ้านมาก
อาจารย์สมพงศ์บอกว่าการเรียนลักษณะนี้เนี่ย
ซึ่งเป็นการเรียนที่ผู้สอนบรรยายผู้เรียนนั่งฟัง
เด็กไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับใคร
จะทำให้เด็กอ้วนติดเกมมากขึ้น
แล้วนี่ถ้าภาคเรียนที่สองปีหกสี่ยังไม่สามารถเปิดเรียนออนไซต์ได้
ก็จะทำให้คุณภาพการเรียนของเด็กถอยหลังไปอีกหนึ่งปี
ฉะนั้นกระทรวงควรจะคำนึงถึงสิทธิ และความต้องการของเด็กให้มากกว่านี้
เพราะสิ่งที่เด็กเสนอข้อเรียกร้องมามีเหตุผล
แล้วอาจารย์ก็มองว่าการรูปแบบการเรียนห้าออนเนี่ย
ที่กระทรวงกำหนดควรจะยกเลิก

ออนเนี่ยถ้าท่านดูในจอเนี่ยท่านจะรู้เลยว่าอ๋อ

ออนไซต์คือเรียนที่โรงเรียน
ออนแอร์เรียนผ่านมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
ออนดีมานเรียนผ่านแอปพลิเคชันต่าง
ออนไลน์ก็เรียนผ่านอินเตอร์เน็ต
ออนแฮนด์ก็เรียนที่บ้านโดยเอกสาร

เพราะขนาดนี้เนี่ยถ้าไม่ยกเลิก

แล้วจากนั้นไปในทางปฏิบัติ

กระทรวงควรจะยกเลิก
แล้วเป็นนโยบายรวมศูนย์ที่ทำให้ครูติดกรอบ
ขณะนี้มีการสอนจำนวนมาก
อยากมีการสอนโรงเรียนขนาดใหญ่

มาเรียนที่โรงเรียนส่วนหนึ่ง

ไปไปเพิ่มเติมอีกส่วนหนึ่ง

สภาพความไม่พร้อมของเด็กเนี่ย

เด็กในพื้นที่ควบคุมสูงสุด
สีแดงยี่สิบเก้าจังหวัด
พบเด็กยากจนพิเศษจำนวน สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด คน

โทรทัศน์เสียแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ในจำนวนนี้ไม่มีคอมพิวเตอร์

ไม่มีไฟฟ้าใช้ยังมีตั้งสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ฉะนั้นนโยบายที่กระทรวงออกมา
เป็นนโยบายที่เด็ก เรียนไปตามมีตามเกิด
แล้วทำให้เด็กเข้าไม่ถึง

แล้วจะหลุดจากระบบการศึกษาไป
อาจารย์สมพงศ์ถึงตั้งคำถามว่า
การเรียนออนไลน์ที่ทำให้เด็กเครียด เจ็ดแปด ชั่วโมงต่อวันเนี่ย

ซึ่งหากนักเรียนสามารถเข้ามาเรียนในโรงเรียนได้ในเทอมสอง
ก็จะช่วยให้เด็กหายเครียดได้เร็วขึ้น
เพราะเด็กได้สนุกสนานกับเพื่อน
คำถามข้อใหญ่ก็คือว่า จะให้เด็กไปเรียนหนังสือได้ยังไงในช่วงเวลานี้
เพราะคนก็บอกว่าติดโควิดกันตั้งเยอะแยะ
อาจารย์สมพงศ์ให้ข้อมูลนี้ครับ
ข้อมูลที่ว่าเด็กที่ติดเชื้อโควิดตอนนี้มีอยู่หนึ่งแสนสี่หมื่นคนนี่ตัวเลขกลมๆนะ
แล้วในจำนวนนี้เสียชีวิตเพียงสิบสามราย
แล้วพอไปเจาะดูเด็กที่เสียชีวิตสิบสามราย
แล้วแต่มีโรคประจำตัวทุกคน
แปลว่าเด็กถ้าไม่มีโรคประจำตัวไม่มีปัญหาเรื่องของโควิด

แต่อีกทางหนึ่งที่มีข่าวมาวันนี้ก็คือที่จะทำให้โรงเรียนเปิดได้เร็วขึ้น
คือการเร่งฉีดวัคซีนในแวดวงครู

ส่วนที่สองก็คือพูดกันถึงเรื่องวัคซีนที่เอามาฉีดเด็ก
วันนี้ก็มีความคืบหน้าว่า
เขามายื่นออย ขออนุมัติ

คุณหมอไพศาลดั่นคุ้ม ท่านบอกว่าขณะนี้ยังไม่ได้อนุมัติการฉีดวัคซีนในเด็กอายุสามขวบขึ้นไป
แต่ว่ามีซิโนฟาร์มที่อยู่ในระหว่างยื่นเอกสารขึ้นทะเบียนฉีดเด็กอายุสามขวบขึ้นไป
ซึ่งกำลังพิจารณาอยู่ อ้าวอันนี้ก็เป็นความหวังนะครับ
คือถ้าครูบาอาจารย์ได้ฉีดวัคซีนกันพร้อม เด็กอายุสามขวบกว่าฉีดวัคซีนได้
เอ้าพอถึงเวลานั้น ความหวัง ในการจะเปิดเรียนปกติ
ก็จะมีมากขึ้นเร็วขึ้นความเครียดในบ้านอันเกิดจากการเรียนออนไลน์
โดยเฉพาะกับลูกเด็กเล็กเนี่ยก็จะหายไป
อันนี้เป็นเป็นความหวังเป็นเรื่องที่จะรอแต่ทั้งหมดเนี่ยระยะที่รอ
ผมเข้าใจว่ากระทรวงศึกษาจะต้องจะต้องทำยังไงก็ได้ที่จะให้
การเรียนออนไลน์ได้ผลมากกว่านี้แก้ปัญหาเรื่องเด็กเครียด
แก้ปัญหาเรื่องที่เขาพูดกันถึงว่าการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ย
เป็นนรกในบ้าน เอาละวันนี้ปิดท้ายรายการอยากจะขีดเส้นใต้
ผมตามความเคลื่อนไหวในการส่งเสริมเกษตรอินทรีย์มานาน เพราะว่าเป็นนโยบายที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์
ตอนหลังเนี่ยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เขาก็ให้ความสำคัญ
เขาก็ไปจัดงานให้คนได้รู้ว่าไอ้งาน งานเกษตรอินทรีย์ของดีเพื่อสุขภาพเนี่ย
มันจะเป็นประโยชน์กับสังคมยังไง เขาเชิญชวนไปเยี่ยมชมช็อปชิมงานออร์แกนิก
เขาจะจัดขึ้นในสามจังหวัด ที่จังหวัดนครสวรรค์
ที่จังหวัดลำปางจัดตั้งแต่วันที่เก้าถึงสิบสามกันยาที่ลานรถม้าศูนย์การค้า
หกถึงยี่สิบกันยาลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัล
ฉะนั้นคนที่อยู่นครสวรรค์ลำปางพิสุโลกจังหวัดใกล้เคียงก็เชิญ
ในงานเนี่ยจะพบกับสินค้าออร์แกนิค ที่คัดสรรมาจากเกษตรกรและเครือข่ายของหมู่บ้านอินทรีย์
และออร์แกนิกฟาร์มเฮาส์เลที่มีมาตรฐานระดับประเทศระดับสากล ทั้งผลไม้ทั้งอาหารทั้งเครื่องสำอางเยอะเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าท่านสนใจสอบถามเพิ่มเติม
เบอร์สายด่วน หนึ่งห้าหกเก้า สายด่วนหนึ่งห้าหกเก้ากรมการค้าภายใน
อันนี้คือเรื่องที่เป็นประโยชน์ครับ นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับก็ค่ะ